ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
เอาละครับคุณผู้ชมครับไม่เชื่อลบหลู่
ในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของพระเกจิชื่อดังในอดีตนะครับ
ที่ท่านมรณภาพไปแล้วกว่า ยี่สิบ ปี แต่สังขารนั้นไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับ
แถมเกษาหรือว่าผมของท่านเนี่ยยังคงยาวออกมาตามปกติครับ
เป็นเพราะว่าเมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่นะฮะท่านเป็นพระเกจิที่มีความเคร่งคัด
ประพฤติดีประพฤติชอบประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในวินัยของสงฆ์นะฮะ
สม่ำเสมอเลยพี่เมื่อละสังขารไปร่างกายของท่านจึงไม่เน่าเปื่อยก็เป็นไปได้
ถ้าอย่างนั้นครับเราไปร่วมมูไปร่วมพิสูจน์พร้อมกันเลยครับ
ที่วัดของหลวงพ่อทองใบอดีตเจ้าอาวาสวัดอบธมอำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทองฮะ
ความเชื่อ เรื่องราวผิดธรรมชาติที่เกี่ยวกับศพที่ไม่เน่าเปื่อย ซึ่งมักจะเชื่อกันว่า
เป็นเพราะผู้นั้นเป็นผู้ที่มีบุญบารมีสูง หรือผู้นั้นเป็นผู้ที่บรรลุแล้ว
ซึ่งมักเป็นเรื่องราวที่เหนือความเชื่อปกติทั่วไป หากเกิดขึ้นกับบุคคลธรรมดาธรรมดา
ต่างกับกรณีของพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ในอดีต ที่เรื่องราวนี้มีอยู่จริง
เช่นในกรณีของหลวงพ่อทองใบ แห่งวัดอบธม จังหวัดอ่างทอง
เรื่องสรีระไม่เน่าเปื่อยเนี่ยก็เป็นความเชื่อเฉพาะตน
ในเชิงของการปฏิบัติ ถ้า
บางองค์ปฏิบัติธรรมในระดับฌาน
หรือมีญาณสมาธิแก่กล้าก็สามารถรักษา อายุ
หรือว่าทำให้ร่างกายเนี่ยไม่เน่าเปื่อยได้
หลวงพ่อเป็นพระเกจิอาจารย์ ชื่อดัง
แล้วผู้คนรู้จักเยอะแยะรู้จักรู้จักก็มา
มากราบไหว้ท่านมาขอพรท่าน
ซึ่งเหตุที่เป็นเรื่องฮือฮามากกว่ากรณีสังขารไม่เน่าเปื่อยกรณีอื่นๆนั้น
อาจด้วยร่างสังขารของท่าน หลังจากมรณภาพแล้วกว่า ยี่สิบ ปี
นอกจากไม่เน่าเปื่อย ลูกศิษย์ลูกหาของท่านว่ากันว่า
หนวดเคราของท่าน ยังคงขึ้นดกดำ ผิดปกติธรรมชาติทั่วไป
ซึ่งก็มีผู้ตั้งข้อสันนิษฐานต่างๆนานา
เป็นเพราะเมื่อครั้งท่านยังมีชีวิตอยู่
ท่านเป็นเกจิอาจารย์ท่านหนึ่ง ที่มีวิชาอาคมอยู่มาก
อาจจะเป็นเรื่องของอยู่ยงคงกระพันก็เป็นได้
เขาเห็นว่าหลวงพ่อก็มีวิชาอาคมดีครับ
คือเล็บยาวเองแล้วก็ผมก็ยาว
ผมยาวออกมาแล้วก็เล็บ เล็บงอกออกมาค่ะ

มีคนที่ชื่อนายชิดกับนายรัฐเขาไม่ถูกกัน
ทีนี้ก็เกิดการเดือนปืนกันขึ้น

เพราะต่างคนเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อนะต่างคนมีมีพยานพืชหนึ่ง
จับไปตั้งหลายทียิงตั้งมึงตั้งคนตั้งยิงอะกล่าวว่าตายทั้งคู่เนี่ย
ผลสุดไม่ออกพอหันไปทางอื่นปงปงปง

ผ้ายันหลวงพ่อเนี่ยนะ เวลาลมฝนมาแรงๆเนี่ย
เอาผ้ายันท่านเนี่ยมาอธิษฐาน ตั้งนโมสามจบ

ลมฝนนี่จะเบาบางไปเลย
ป้ายังใช้อยู่ทุกวันนี้ผ้ายันของหลวงพ่อเนี่ย
ครั้งหนึ่งหลวงพ่อท่านชอบเล่นหมากรุก
ก็มีคน ให้ท่านทำน้ำมนต์
เพื่อจะ เอาน้ำมนต์นี้ไปให้
ให้หญิงสาวหรือว่าภรรยาดื่ม
เพื่อจะให้ให้คลอดง่าย
แต่ในขณะนั้นหลวงพ่อท่านก็เล่นเล่นหมากรุกไปด้วย
แล้วท่านก็ไม่ได้ปลุกเสกเป็นจิตจลักษณะ
แต่นี่คนที่มาขอทำน้ำมนต์ก็เห็นว่าหลวงพ่อไม่ตั้งใจ
ก็เลย ฟ่างขวดน้ำมนต์นั้นทิ้ง
แต่ปรากฏว่าน้ำมนต์ ไม่ออก

อย่างนี้เป็นต้น อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่ง
หรือหากเล่าในเชิงพุทธ

ท่านเป็นผู้มีจริยวัตรที่เคร่งครัด
ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ
มีจิตใจที่โอบอ้อมอารี
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายทุกชีวิตในวัด

ส่งผลให้ท่านมีบุญบารมีที่สูง

สังขารของท่านจึงไม่เน่าเปื่อย
แต่เปลี่ยนเป็นกายทิพย์แทนครับ
ท่านเป็นพระที่มีความเมตตาต่อพวกพวกสัตว์เป็นพิเศษ

ชาวบ้านก็ไม่ทราบว่าเอ๊ะทำไมบิณฑบาตตอนเย็น

ท่านเลยบิณฑบาตตอนเย็นเพื่อเลี้ยงหมาแมว

ท่านเป็นคนใจดีท่านเป็นคนรักสัตว์รักแมวรักหมา
ตอนเพลนี่ไปออกบินทบาทมาให้แมวให้หมากิน
พุทธศาสนาของเราครับ
มองสิ่งทั้งหลายเกิดจากส่วนประก

และมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน

ถึงแม้เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่เหนือธรรมชาติ
ก็ย่อมมีความสัมพันธ์บางอย่าง
ที่มีเหตุผลอยู่น่าเชื่อถือ
แต่ที่แน่ๆสังขารที่หลวงพ่อทองใบท่านละทิ้งไว้

ถึงความไม่เที่ยงของชีวิต
ความดีของท่านต่างหากที่เที่ยงตรงเสมอ
ทำให้ลูกศิษย์ลูกหาของท่าน
ยังคงเคารพบูชาท่าน
คิดถึงท่านไม่เสื่อมคลายครับ

เพราะว่าถ้าสมมุติชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกอย่างหนึ่งพี่
ว่าท่านเนี่ยสามารถหายตัวไปได้
ก็เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์อย่างมากเลย

ที่ท่านได้ทำเอาไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ฮะ
ครับผมเอาละครับคุณผู้ชมครับ

เข้าใครออกใครคืนนี้เราไปกันก่อนฮะสวัสดีครับ